ว่าการเปิดประเทศในครั้งนี้สถานที่ท่องเที่ยวหลาย ๆ แห่งก็เปิดรับนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้เนี่ยทีมงานเรารวบรวมมาให้ดูนะคะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่ก่อนหน้านี้เขาปิดไปเนี่ยนะคะ
เพราะว่ามาตรการโควิดด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็เปิดต้อนรับทุกท่านแล้วนะคะ
อย่างเช่นพระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วเนี่ย
วันนี้ก็กลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้อีกครั้งนะคะ
หลังจากปิดไปตั้งแต่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาปิดนานเลยนะคะ
ซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนถ้าเราเข้าไปก็จะต้องผ่านจุดคัดกรอง
ตรวจอุณหภูมิและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วเขาจะ
ผิวสัมผัสทุก ยี่สิบ นาทีแบบนี้นะคะ ตลอดทั้งวันของวันนี้ก็มีทั้งชาวไทยนะคะ แล้วก็ไปสักการะพระแก้วมรกตเพื่อความเป็นสิริมงคลอย่างต่อเนื่อง
วันนี้ก็จะมีคนไทยเยอะหน่อยเพราะว่าต่างชาติก็เพิ่งจะเข้ามากันนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งวันนี้เป็นเป้าหมายเลยค่ะ
เป็นจุดหมายปลายทางเลยคุณบุ๊คนะคะ

เปิดแล้ววันนี้วันแรกที่อุดรธานีนะคะ

ไป สำหรับผู้ที่มีความเชื่อศรัทธาต่อองค์พ่อปู่แม่ย่า
ไปสักการะหลังจากปิดไปนานถึงหกเดือนนะคะที่นี่

แล้วเพราะอะไรวันนี้เป็นวันที่หลายคนเขาเชื่อไงคะ
ว่าเป็นวันของการเปิดรับทรัพย์

ดูต่อคิวกันเข้าไปนะคะ
เกาะคำชโนธกำหนดมาตรการให้เข้ากราบไหว้รอบละห้าสิบคนนะคะ
ก็แจ้งให้ทราบสำหรับท่านที่จะไปเขาให้เข้าได้รอบละห้าสิบคน
แล้วแต่ละรอบเข้าไหว้ได้ไม่เกินสามสิบนาที
วันธรรมดารับนักท่องเที่ยวได้ สองพัน คน
วันหยุดก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็น สามพัน คนนะคะ

เพื่อจะทันในการซื้อสลาก ครับ
วันนี้ก็คนไปที่นี่กันเยอะทีเดียวนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งที่ท่องเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ
ไปภาคใต้ค่ะเกาะพยามจังหวัดระนอง
อันนี้เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดพื้นที่ท่องเที่ยวนำร่องนะคะ
สวยงามโอ้โหเมาดีฟเมืองไทยค่ะ
น้ำใสเหมือนกระจกเลยค่ะ
ธรรมชาติสูงอุดมสมบูรณ์มากค่ะคน
ตอนนี้เขาบอกคนไม่ค่อยเยอะนะคะ
คนที่เกาะนี้ได้รับการฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ครับ
เกาะเตานะคะเกาะเต่าช่วงนี้สวยงามแล้ว

ก็ออกมาไหว้วนไปมาโชว์ตัวด้วยค่ะ

คือนักดำน้ำนี่เป็นความฝันเลยนะว่ายน้ำไปเจอฉลามวานเนี่ยนะคะ

ธรรมชาติเกาะต่างก็เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะในช่วงนี้ค่ะ
สวรรค์ใต้น้ำจริงนะฮะนอกจากเปิดประเทศแล้ว